คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคือ
รายเดอร์หนุ่มคนนี้เขาอยากจะร้องสื่อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปถูกรถคันหนึ่งพุ่งชน
จนตัวเองได้รับบาดเจ็บกระดูกข้อเท้านี่แตกเลย
แล้วตอนนี้ทำงานไม่ได้บอกว่าลำบากมาก
แล้วมีครอบครัวที่ต้องดูแลด้วยค่ะ
ไปดูกล้องวงจรปิดนาทีตอนเกิดเหตุหน่อยค่ะ
แล้ว คู่กรณีที่เป็นคนก่อเหตุกระบะคันนั้น
พอเฉียวชนเขาเสร็จปุ๊บก็ไปเลยอะคุณคิง

ไม่เลยค่ะคือทำท่าเหมือนยังจอดอยู่ยังอยู่ตรงนั้น
แต่ไม่ได้ลงไปดูเขาแต่อย่างใดนะคะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพตอนเกิดเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิด สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี่เอง
จะเห็นว่ากระบะคันสีดำพุ่งชนมอเตอร์ไซค์นะคะ
ซึ่งมีรายเดอร์คนเจ็บก็คือนายธีรพลบัวจตุรัสค่ะ
อายุยี่สิบเก้าปีเจ้าตัวก็เลยออกขอมาร้องกับสื่อหน่อย
หลังเรื่องเนี่ยมันผ่านมาหลายวันแล้ว
แต่คู่กรณียังไม่ออกมารับผิดชอบเลยค่ะ
ตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเจ็บหนักนะ
ถึงขั้นมีอาการเลือดข้างในสมองด้วยซ้ำ

ดูสิคะเดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าพยุงอยู่แบบนี้
แล้วดูบริเวณศีรษะก็บาดเจ็บ

มอเตอร์ไซคันที่ต้องใช้ทำงานก็พังเสียหายอีกค่ะ เราเตรียมจะเลี้ยวๆใช่ไหม แต่อยู่ๆรถเขาสะบัดมาทางเรา อืมแล้วเขาลงมาดูเราไหม เลี้ยวใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ครับเขาชะลอเสร็จเขาก็ใส่เกียร์ไปเลยครับ รถกระบะแต่แต่งซิ่งใช่ไหม แล้วตอนนี้คือแพทย์บอกว่าเรารักษาตัวเป็น ใช่ครับ
ทีนี้ระยะเวลาช่วงในการพักฟื้นก็ลำบากนะ
เพราะตัวเองมีเป็นแบบนี้แล้วนะบาดเจ็บ
แล้วทำงานก็ไม่ได้ครอบครัวเองก็ต้องดูแล

ค่ารักษาพยาบาลอีก แล้วก็มีลูกต้องดูแล ใช่ ใช่ค่ะ